ดีจริงล่ะ

รับรองว่ามีงานดีๆมาบอกกันอย่างแน่นอนค่ะ
เมื่อกี้ค่ะขวัญกำลังดูคลิปของพี่ๆอสมนะคะ

แต่ละคนเนี่ยเต็มที่กันมากเลยค่ะ

ทำหน้าที่อะไรนะคะ จริงๆแล้วค่ะ อสมนั้นย่อมาจากอาสาสมัครสาธารณสุข
ประจำหมู่บ้านค่ะ พี่ๆอสมก็จะให้คำแนะนำให้การช่วยเหลือชาวบ้าน
ในขั้นพื้นฐาน ให้คำแนะนำทางด้านสุขภาพสุขอนามัยแก่ชาวบ้านด้วยค่ะ พี่ๆเขานั้นถูกอบรมมา
จากเจ้าหน้าที่สาธารณสุขนะคะ แล้วก็ผ่านการคัดเลือกมาเป็นอย่างดีด้วยค่ะ เจ้าหน้าที่อสมเนี่ยก็จะมีบทบาททางด้านให้คำปรึกษาให้คำแนะนำทางด้านสุขภาพแก่ชาวบ้านค่ะ
ทำให้สุขอนามัยของชาวบ้านนั้นดีขึ้น
รวมถึงมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นด้วยค่ะ
และตอนนี้ค่ะก็มีเทคโนโลยีดีๆ ที่มาคอยช่วย
ค่อยมาส่งเสริมการทำงานด้านสาธารณสุขค่ะ
อย่างแอปพลิเคชัน อสมออนไลน์
เครือข่ายสังคมออนไลน์เฉพาะกลุ่มงาน
ค่ะ แอปพลิเคชันนี้ค่ะเป็นเครื่องมือสื่อสาร
ในการปฏิบัติงานด้านสาธารณสุขชุมชนเชิงรุก

โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล
และเครือข่ายอสมในการบอกข่าวสาร
รับรู้ข้อมูลทั้งภาพ เสียง วิดีโอ และพิกัดแผนที่
และความเคลื่อนไหวด้านสาธารณสุขชุมชน
ได้อย่างสะดวกรวดเร็วถูกต้องแม่นยำมากขึ้นด้วยล่ะค่ะ
เราก็มองว่าสิ่งนี้น่าที่จะเป็นประโยชน์ในระดับประเทศชาติ
ตั้งใจที่จะดูแลสี่ด้านหลักๆอันสำคัญด้วยกัน
ในส่วนของสาธารณสุขเนี่ยนะคะ
เพื่อที่จะไปช่วยทำให้การทำงานของอสมหรือ
สาธารณสุขพื้นฐานของประเทศ โดยรวมทั้งประเทศเนี่ย
ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น
ทั่วถึงรวดเร็ว แล้วก็ทันเหตุการณ์นะคะ

ปีนี้นะคะเราก็ได้มีการพัฒนา
ในการให้มันมีความคล่องตัวในการใช้งาน
และมีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ
และตอนนี้นะคะก็มีโครงการดีๆค่ะสำหรับหน่วยบริการสุขภาพโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลที่มีเครือข่ายอสมแล้วก็ใช้แอปพลิเคชันอสมออนไลน์ด้วยล่ะค่ะ
กับโครงการประกวดการใช้งานแอปพลิเคชัน อสมออนไลน์ปีที่สอง โครงการนี้ค่ะเป็นการส่งเสริมเทคโนโลยียุคดิจิทัล ให้อสมก้าวสู่ อสม สี่จุดศูนย์ ซึ่งมีเงินรางวัลรวมมูลค่ากว่า เจ็ด ล้านบาทค่ะ
โดยแบ่งเป็นรางวัลดีเด่นระดับประเทศรางวัลละ หนึ่งแสน บาท สิบ รางวัล และรางวัลดีเด่นระดับจังหวัดรางวัลละ สี่หมื่น บาท จังหวัดละ สอง รางวัลค่ะ
ซึ่งจะสนับสนุนเงินรางวัลให้แก่ชมรมอาสาสมัครสาธารณสุขค่ะ
สำหรับหน่วยบริการสุขภาพและโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลที่สนใจก็ง่ายๆเลยค่ะ
ถ้าหน่วยบริการสุขภาพหรือว่าโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลยังไม่มีแอปพลิเคชันอสมออนไลน์นี้นะคะ
แนะนำว่าให้โหลดแล้วบอกต่อค่ะ
จะได้มาช่วยกันให้ความรู้กับชุมชนอย่างถูกต้องนะคะ
ที่สำคัญค่ะมีโอกาสดีๆได้เข้าร่วมกับโครงการนี้ด้วยค่ะ
สามารถใช้แอปพลิเคชัน อสมออนไลน์นี้ได้ฟรี ไม่เสียค่าอินเทอร์เน็ตด้วยล่ะค่ะ
ท่านที่อยากจะทราบข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดได้